ไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่หลายคนคงจะเห็นข่าวคราวกันมา
กรณีที่คุณเสกโลโซยิงปืนขึ้นฟ้านับสิบนัดเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการออกหมายสารออกหมายจับขึ้นมา
สารออกหมายจับขึ้นมาในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายก็ไปตามจับตามหมายศาล
แต่ว่าต้องรอเกอร์เนื่องจากว่าคุณเสกโลโซไม่ได้มาตามนัดที่มีการ
นัดกับทางเจ้าของงานไว้ว่าจะมาแสดงคอนเสิร์ตที่นี่
เจ้าของงานบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมฟ้องร้องอีกหนึ่งกรณีด้วยเหมือนกัน
กรณีที่ไม่มานะคะ ในการแสดงคอนเสิร์ตอ๋อคือ จัดงานไป แล้ว
ใช่แล้วเขาก็จองเงินกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีการจองหลายหลาย คือจองไว้เยอะทีเดียว
นู่นนี่นั่นให้กับทีมงานให้กับคุณเสกด้วย
ว่ามีการหลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้ว

แล้วก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้นะคะ
ค่ะก็ตามมาด้วยหมายจับสามข้อหานะคะ

ก็คือมีอาวุธปืนและกระสุนไว้ในครอบครอง

พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
และยิงปืนโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนค่ะ
ทีนี้เมื่อมีการออกหมายจับออกมาแล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจก็ไปรอที่
โขงอายวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปา
ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ในจังหวัดหนองคายนะคะ
เพราะว่าคุณเสกโลโซมีคิวแสดงอยู่ที่นี่ค่ะ

ตำรวจก็นำกำลังไปรอจับกลุ่มเสกโลโซ
ตามหมายจับกำหนดเดิมจะขึ้นคิวในเวลาประมาณสี่ทุ่ม
แต่ปรากฏว่าเสกโลโซไม่ได้เดินทางมาค่ะ
นายผู้ชงชานันโทผู้ว่าจ้าง และก็ผู้จัดงาน
ขึ้นเวทีประกาศขอโทษแฟนเพลง
แล้วก็คนใกล้ชิดนะคะก็ยืนยันมาว่า
เสกไม่สามารถมาแสดงงานคอนเสิร์ตได้แล้วจริง
ผู้จัดก็ขออภัยในความผิดพลาด
แล้วก็จะชดเชยค่าเสียหายให้กับทุกคน

ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ผู้จัดงานนั้น
กล่าวประกาศบนงานบนเวทีค่ะ
มาแสดงในค่ำคืนนี้บ่ได้ครับ ต้องต้องขอชี้แจง
ต้องขอบอกกล่าวตรงๆนะครับนะว่าเขาต้องขอโทษต้องขอโทษหลายๆนะครับ
แต่ว่าทางผู้จัดเขาก็รู้สึกบ่
บายใจนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคน
คณะผู้จัดก็เลยว่าอยากจะตอบอยากจะทดแทนนะครับเนาะเลยยัง

คือคิวเมื่อวานนี้มีไปเล่นที่หนองคาย
ส่วนวันนี้วันอาทิตย์มีคิวที่พัทยานะ

ซึ่งเมื่อวานนี้หมายจับออกมาช่วงประมาณเย็นสี่โมงเย็น

เขาก็ติดต่อมาที่เจ้าของงานเลยขอยกเลิกอะไรโต๊ะตัวต่างที่จองไว้
ซึ่งทางเจ้าของงานเขาก็บอกได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ
แล้วคุณเสกเดิมทีจะต้องเดินทางออกจากดอนเมือง

ปรากฏว่าก็ไม่มีการเดินทางของคุณเสกมายังที่หนองคาย
ยกเลิกไปหมดนะฮะทีนี้ทางผู้จัดงานผู้ขายบัตรเขาก็คืน
จริงแล้ว เขา ขาย บัตรในการชมคอนเสิร์ตของคุณเสกเอา ไว้สอง แบบนะมีความ สุขหลายๆในปี ใหม่โอ เคครับ
เป็นแบบโต๊ะอาหารแล้วก็เป็นแบบมีห้องพักด้วย
โดยแบบโต๊ะอาหารราคา สองพันสี่ร้อย บาท
ผู้จัดจะคืนเงินให้โต๊ะละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ก็คือคุณทานไปแล้วหักค่าคอนเสิร์ตออกไปแล้วกันนะฮะ
ส่วนอีกหกร้อยหากเป็นค่าอาหารกับเครื่องดื่มครับ
แล้วก็บัตรชมการแสดงพร้อมห้องพักราคา สองหมื่น บาท

ส่วนห้องพักราคาหนึ่งหมื่นบาทก็จะคืนให้สามพันบาทนะครับ
สำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้รีสอร์ทเสียหายก็เตรียมทนายฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากคุณเสกด้วย
เงื่อนไขที่ทำกันไว้นะครับ
จากหมายจับในคดียิงปืนขึ้นฟ้าสามข้อหาแล้วเสกยังอยู่ระหว่างการรอลงอาญาสองปีในโทษจำคุกหนึ่งปีสามเดือน
คดีทำร้ายนางสาวสนกชนหรือว่าธอมบีบุตรเพ็งอบุญเพ็งนะฮะเป็นสาวคนสนิทของนางวิภากรหรือว่าการนะฮะซึ่งเป็นอดีตภรรยาด้วย
ซึ่งการทำผิดครั้งใหม่ของเสกอาจจะมีผลต่อโทษที่รอลงอาญาไว้ด้วยขึ้นอยู่กับศาลในการพิจารณาด้วยนะครับ
ซึ่งก็เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็จะไม่เห็นคุณเสกเนี่ยมีการแคปข้อความหน้าจอของไลน์เป็นการพูดคุยสนทนา กับท่านเจ้าอาวาสที่วัดเขาขุนพนมนะคะ ครับ
คือเหมือนกับบอกว่าที่ยิงปืนเพราะเหมือนกับเจ้าอาวาสบอก
แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามพระครูปิยคุณาธานเจ้าอาวาสวัดเขาขุนพนมนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เสกยิงปืนขึ้นที่วัดเนี่ยไปสอบถามเรื่องนี้
เจ้าอาวาสบอกว่าไม่ทราบเหตุผลของเสกที่ทำลงไป แล้วก็คืนนั้นเนี่ยอาตมาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เพราะว่าจำวัดอยู่ในกุฏิมาทราบอีกทีนึงก็คือตอนเช้าแล้ว
ไม่คิดค่าใช้จ่าย เพราะว่าเสกเนี่ยศรัทธาในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมานานแล้ว
จึงยิงปืนถวายพระเจ้าตักศิลปมหาราช

แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีการจุดประทัดถวาย
หรือว่ายิงสลุดในพิธีกรรมของการบวงสวงนะคะ
แต่ว่าเสกโลโซยิงผิดที่ผิดเวลา
แล้วก็ที่สำคัญเป็นยามวิการด้วยค่ะ
ก็แล้วแต่ญาติโยมจะพิจารณาว่าผิดถูกอย่างไร
ที่ผิดจริงก็คือคงเป็นเรื่องอาวุธปืน
อาตมาได้แต่ขอวิงวอนให้พุทธศาสนิกชนมีความรักสามัคคี
ให้รู้จักเสียสละแล้วก็ให้อภัย
เหมือนพระเจ้าตักศิลปมหาราชที่ทรงเสียสละ

ทำให้เราลูกหลานได้มีแผ่นดินอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
มาดูความเคลื่อนไหวของคุณเสกโลโซกันบ้างค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่ได้รับโทรศัพท์ของผู้สื่อข่าวนะคะ
แต่ว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊กในเวลาประมาณสี่ทุ่มที่ผ่านมา

ไปจับคดีคนฆ่าคนตายดีกว่าไหม
มาเวลาเที่ยงคืนค่ะเสกก็มีการโพสต์ภาพ
ขณะอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นข้อความสั้นๆนะคะ
ว่าใจเย็นแล้วนะคะ

ของคุณวิภากรหรือว่าการอดีตภรรยาของเสกเนี่ย
ก็โพสต์ภาพตัวเองนะคะแล้วก็ข้อความขึ้นเมื่อเวลาตีห้าที่ผ่านมาค่ะ
บอกแบบนี้ แค่รู้ว่าปลอดภัยก็สบายใจบ้างละ

ส่วนข้อความก่อนหน้านั้นอดีตภรรยาของเสกโพสต์ภาพและข้อความจำนวนมาก
เพื่อให้กำลังใจเสกค่ะไม่ว่าจะเป็น
หากวันใดเธอนั้นสับสน ให้เธอมองดาวบนฟ้าก็จะเห็นฉันส่งยิ้มให้เธอได้สุขใจ
แล้วก็โพสต์ภาพของอดีตครอบครัวที่ผ่านมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะพ่อแม่ลูก
แล้วก็มีข้อความขึ้นมาว่ากลับบ้าน พ่อกลับบ้านเราเถอะ
พักผ่อนกันสักระยะงานก็พักก่อนนะพ่อให้พวกเราได้ดูแลพ่อบ้าง
ไม่ต้องห่วงหรือนึกถึงใครพ่อยังมีพวกเรานะพวกเราจะไม่ทิ้งพ่อ
นะคะทีนี้เนี่ยไม่พลาดสายตาชาวเน็ต
ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ทำนองแบบนี้แหละค่ะว่า
คุณการก็มา เฟซบุ๊กไลฟ์ในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ

รู้อยู่ว่าเขาแบบว่าฟุ้งซ่าน
แล้วก็อาจจะดึงเขากลับลงมาให้มันเป็นให้มันแบบเขาไว้ใจเรา
ให้เขารู้สึกว่ามีคนแบบว่าที่คุยด้วยได้นะไม่งั้นก็จะเป็นแบบ

หรือว่าไม่ไม่น่าเป็นห่วง

เขาไม่ได้เป็นผัวเรานะคะเขาเป็นญาติของเรา

เป็นห่วงกันบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เหรอ พ่อของลูกนะสามคนนะ

เรื่องกลับไปเป็นผัวเมียไม่มี

ละ ไม่ได้เกี่ยวกันไอ้เรื่องชู้สาว

พ่อกับลูกอะยังเกี่ยวกันอยู่
ก็ชัดเจนไม่ได้จะกลับไปอะไรกัน

ก็ในฐานะพ่อของลูกอะนะนะคะขณะเดียวกัน

ไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังคนใกล้ชิดของ

นะคะคุณเสกบอกว่าจะเข้ามอบตัวหลังปีใหม่

แนะนำให้รอจนพ้นวันหยุดไปก่อน
เสกโลโซไม่ได้หนีไปไหน ไปทำบุญอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเท่านั้น
ขอไปทำบุญก่อนนะคะแล้วหลังปีใหม่มาก็จะไปเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย อ่า
รวมถึงรอดูด้วยวันนี้กับงานที่พัทยาว่าเอ๊ะยังจะมาปรากฏตัวไหมหรือยังไง
นะคะ เพราะว่า หมายจับนี้คือมีอายุความ สิบห้า ปี เริ่มนับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ไหมนะ